เรื่องนี้ต้องช่วยกันตามหน่อยนะคะน้องมัวยังตามตัวไม่เจอเลย
ที่หายตัวไปใช่ไหม ใช่ค่ะเนี่ยค่ะน้องมัวข้างคุณเนี่ยน้องเป็นชาวมงค์นะคะ
คือน้องมาเรียนอยู่ที่วัดแล้วปรากฏว่ามีนายพันธุ์คือผู้ชายเนี่ยที่ขี่ซาเล้งคนนี้ค่ะ
ในพันธุ์บางคนก็เรียกในบอยนะคะมาตีสนิทเด็กในวัด
เหมือนกับว่าเอาเงินไปซื้อขนมนะหรือบางทีก็ซื้อขนมซื้อผลไม้มาให้
แล้วไปพาตัวน้องหมวกออกมาจากวัดบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลุงพาไปซื้อมือถือ
น้องก็คือไว้ใจเชื่อใจไงเพราะเอามือถือมาให้เล่นบ่อยรู้จักกันแล้ว
ขี่ตระเวนไปเรื่อยเลยไปอายุทยาไปสระบุรีไปฉะเชิงเซาเนี่ยโอ้โห
แล้วล่าสุดเอาซาเล้งไปขายแล้วแล้วพาน้องขึ้นรถประจำทางไป
น้องมัวอายุสิบสี่ปีค่ะชื่อจริงคือนัชพลสมภพวรพงศ์นะคะ
น้องหายไปจากวัดบางโฉมศรีที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี

ขออนุญาตให้คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้หน่อย
เผื่อเจอน้องน้องสูง๑๕๐เซนติเมตรหนักห้าสิบห้ากิโลกรัมนะคะ
ลักษณะคือผิวขาวเหลืองผมสั้นสีดำ
มีตำหนิที่นิ้วมือคือปลายนิ้วชี้น้องแหว่งจากอุบัติเหตุค่ะ
น้องหายไปจากวัดตั้งแต่สิบหกกันยายนนี่หนึ่งสัปดาห์แล้วอะค่ะ

ภาพวงจรปิดที่เห็นน้องมัวนั่งซาเล้งไปกับนายพันธ
หรือว่าในบอยที่มีอาชีพเก็บของเก่าตามชุมชนและวัด
ก่อนที่จะไปเจอน้องอาศัยอยู่ที่วัด
แล้วก็คอยซื้อขนมซื้อของซื้ออะไรไปฝาก
เอามือถือให้เล่นจนน้องเชื่อใจ
เราส่งพี่ติกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปแกะรอยกล้องวงจรปิด
เส้นทางที่คิดว่านายพันธุ์จะหลบหนีนะคะ

นายพันธุ์พาน้องมัวขี่ซาเล้งนั่งมาด้วยกันที่ร้านโทรศัพท์
ในตัวอำเภออินบุรีระยะห่างเจ็ดกิโลเมตร
ขี่รถมาก็น่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีได้อะค่ะ
ซึ่งวงจรปิดในตัวเมืองอำเภออินบุรีเนี่ย
เห็นว่าในพันธุ์ขี่ซาเล้งน้องมัวนั่งหน้า
จะเห็นว่าทุกภาพที่ถ่ายติดเนี่ยน้องมัวนั่งเล่นโทรศัพท์ตลอดเลย
โมงสี่สิบสองนาทีจริงเวลาจริงคือสิบเอ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีนะคะ

จนกระทั่งครึ่งชั่วโมงผ่านไป
ในพันธุ์กับน้องมัวขี่ซาเล้งกลับมาผ่านกล้องตัวเดิม

น้องก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม

คิดว่าอาจจะไปร้านแรกแล้วไม่เจอหรือเปล่า

ซึ่งกล้องหน้าร้านจับภาพคนทั้งคู่เอาไว้ได้ค่ะ
ไปดูกล้องในร้านก็เห็นนายพันธุ์กับน้องมัวเดินเข้ามา
เที่ยงยี่สิบสี่นาทีนี่จังหวะนี้เดินเข้าไปที่ร้านนะคะ

แล้วก็เดินดูโทรศัพท์ที่อยู่ในตู้กระจกเกือบสามนาที
น้องมัวก็ไม่ได้มีท่าทีผิดปกติอะไร

หลังจากนั้นก็พากันออกจากร้าน
นี่ค่ะก็เห็นน้องมัวเดินดูมือถือบนตู้นายพันธุ์ก็คุยกับเจ้าหน้าที่คุยกับพนักงาน
มาขอซื้อซิมโทรศัพท์และบอกให้เปิดใช้งานให้พร้อมเลย

เท่าที่สังเกตอาการของเด็กเนี่ย
เด็กไม่ได้มีท่าทีตกใจหวาดกลัวอะไรเลย
นายพันธุ์ก็ไม่ได้ดูแบบว่าเร่งรีบอะไรด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ้านี่ขโมยเด็กนี่ลักพาตัวเด็กมาเหรอเนี่ย ตอนนั้นเขาแนะนำว่าไอ้นี่ลูกนี่ร้านนี่อะไรแบบ ไม่ได้พูดอะไรครับแค่มาซื้อซิมอย่างเดียว มาซื้อ
เลือกซิมแล้วก็ลงทะเบียนซิมเท่านั้นเองครับ เราได้ข้อมูลมานะคะว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ในพันธุ์พาน้องมัวขี่ซาเล้งไปเรื่อย

กล้องวงจรปิดวันที่สิบหกกันยายนวันเดียวกันกับที่
ในพันธุ์พาตัวน้องมัวออกมาเนี่ยนะคะ
ประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบหกนาที
ก็ยังเห็นภาพที่ในพันธุ์ขี่ซาเล้งแล้วก็มีน้องมัวนั่งอยู่เนี่ยค่ะ

ในพันธุ์ก็เดินไปคุยกับคนในร้านรับซื้อของเก่า

พร้อมกับรถซาเล้งออกจากร้าน
แล้วก็ขึ้นรถประจำทางและตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจเห็นบอกว่าออกหมายจับแล้วนะคะ

ทีนี้ครับเรามีข้อมูลว่าในพันธุ์ขี่ซาเล้งพาน้องมัว
มาจากอายุทยาหลังจากขายเศษเหล็กนะฮะ
แล้วกลับมาที่สิงห์บุรีไปเช่าโรงแรม
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีอยู่หนึ่งคืนครับ
เป็นโรงแรมเก่าสองชั้น
ล่าสุดทีมข่าวก็เลยไปคุยกับในเชิด
เชิดเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่แถวหน้าโรงแรมบอกว่า
เห็นในพันธุ์มานอนที่โรงแรมอยู่บ่อย
จะซื้อข้าวซื้อเบียร์ที่ร้านอยู่บ่อยครั้งเลยแหละ
เคยเห็นพาผู้ชายบ้างพาเด็กผู้ชายบ้าง
สลับมานอนที่โรงแรมนี้อยู่บ่อย
เขาเองมักจะเอาเด็กมาเลี้ยงหลอกล่อด้วยสิ่งที่อยากได้ที่เด็กอยากได้
หมายถึงว่าตัวของในพันธุ์นะฮะนี่คือ
ลุงเชิดเล่านะว่าตัวในพันธุ์มักจะเอาเด็กมาเลี้ยงและหลอกล่อด้วยสิ่งที่เด็กอยากได้
ซึ่งตาเชิดก็เคยเตือนไปแล้วหลายครั้งนะ
ระวังนะอย่าทำเด้อแบบนี้
ล่าสุดครับเห็นว่าพาน้องมัวมากินข้าว
น้องมัวเองไม่ได้มีท่าทีตกใจหรือว่ากลัวอะไรเลย
แล้วพอรุ่งเช้าก็ขี่ซาเล้งออกจากโรงแรมไป

เขาชอบเด็ก เขารู้ได้ไงครับรู้ได้ไงว่าเขาชอบเด็ก ก็เพิกตุ๊ดเพิกตุ๊ดมันก็ชอบเด็กอยู่แล้ว ไม่
นี่คือเจ้าของร้านอาหารที่อยู่หน้าโรงแรม
เล่าให้ฟังนะฮะจากการสังเกตเห็นพฤติกรรมต่างๆของในพันธุ์
จากนั้นครับเช้าสิบเจ็ดกันยายนในพันธุ์ขี่ซาเล้งมุ่งหน้าไปสระบุรี
แล้วไปซื้อร้านรับซื้อของเก่าริมถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้าสระบุรี
ที่อำเภอพระพุทธบาทนี่นะฮะ
ติดต่อขายซาเล้งซึ่งนายสุรพลอายุหกสิบเก้าเป็นเจ้าของร้านบอกว่า
วันนั้นคุยราคาตกลงกันไม่ได้ ในพันธุ์ก็เลยกลับไป
คืนวันที่ สิบเจ็ด กันยายนครับในพันพาน้องมัวไปนอนที่สถานีรถไฟในจังหวัดสระบุรี
ตกลงขายซาเล้ง สามพันหกร้อย บาท
วันที่ขายเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดถูกลบหายไป
เพราะว่าเขาตั้งเวลาไว้นะฮะ ค่ะ

แต่มีวงจรปิดที่ดูได้ล่าสุด
คือ สิบเก้า กันยายนจะเห็นว่าคนงานที่ร้าน
แล้วเข็นมาขายที่หน้าร้าน

เจ้าของร้านบอกว่าปีที่แล้วในพันธุ์ก็เคยนำรถเนี่ยมาขายที่ร้านหนึ่งครั้ง
แล้วรอบนี้พาเด็กมาด้วยตอนแรกก็คิดว่าอ้าวเป็นลูกหรือเปล่านั่นน่ะ

ลองฟังเพิ่มเติมครับจากเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าฮะ แล้วที่มาขายนี่
มาด้วยไหมครับ มีมีมีโทรศัพท์มามันขาวพ่อถ้าเป็นพ่อกันก็ดำอะไรเงี้ยเราก็มองแปลกๆ ตอนนั้นเขาบอกไหมว่าเป็นเด็ก
เล่นตลอดเลย ทีมข่าวได้ข้อมูลว่าคืน สิบแปด กันยายนครับในพันกลับไปนอนที่สถานีรถไฟอีกหนึ่งคืนนะฮะ แล้วนั่งรถไฟออกไปตอนนี้ไม่รู้ว่าจุดหมายคือไปที่ไหนละ ค่ะ
ล่าสุดศาลจังหวัดสิงห์บุรีออกหมายจับในพันหรือนายปิยพงศ์ หนองเข้ครับ ผู้ก่อเหตุลักพาตัวน้องมัวในข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าไปจากความปกครองของบิดามารดาหรือผู้ปกครอง และมีข้อมูลเมื่อปีห้าเจ็ด นายพันเคยก่อคดีอนาจารในพื้นที่ปราจีนบุรีนะครับ แล้วโดนแจ้งข้อหาพรากเด็กอา
และนวงเหนียวกักขังด้วยยังไม่หมดครับมิ้นคุณผู้ชมยังหรอคะปี๕๗นั้นโดน๓ข้อหานะปี๖๐เคยก่อเหตุล่อลวงเด็กชาย๔คนทำอาณาจารย์ในป่าขอให้น้องมัวปลอดภัยครับขอให้เจอน้องมัวโดยเร็วขอให้ได้กลับมาอย่างปลอดภัยใครเจอเบาะแสแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของท่านได้เลยนะครับใช่ค่ะตำรวจออก
เงินรับซื้อของเก่าด้วยกัน ซึ่งตำรวจเรียกตัวผู้หญิงคนนี้ไปสอบปากคำเมื่อวาน ปรากฏตอนสอบปากคำอยู่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม นายพันโทรมาพอดี เลยกล่อมบอกนายพันให้รีบพาเด็กมาคืนเลยนะนี่เรื่องมันใหญ่ถึงตำรวจแล้ว เกิดอะไรฮะ
พันธุ์ก่อนหน้านี้เคยส่งข้อความมาหาแม่ของน้องมัวใช่ไหม
อย่าเพิ่งเอาเรื่องผมนะเดี๋ยวจะรีบพากลับไปส่ง
นี่พอเพื่อนบอกนี่ต้องรีบพาเด็กมาส่งนะเรื่องถึงตำรวจแล้ว

เพราะคิดว่านายพันธุ์คงจะเชื่อเพื่อนน่าจะรีบพาตัวเด็กมาส่ง

คืออย่างที่ไล่ดูประวัติเมื่อสักครู่นี้
คิงบอกไปเขาก็เลยเป็นกังวลว่า
ยิ่งเป็นห่วงมากค่ะถึงได้ประกาศตั้งรางวัลนำจับเลย
ใครเจอแล้วจับได้นี่ให้เลยหมื่นนึง
คือตอนนี้เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องค่ะ
ประวัติเมื่อปี ห้าเจ็ด ปี หกสิบ นี่ก็น่ากลัวมากนะครับ
ขอให้เจอน้องมัวโดยเร็วนะครับค่ะคุณผู้ชมครับแคปหน้าจอนี้ไว้เลยนะฮะ
มีเบอร์โทรต่างทั้งเบอร์คุณครูเบอร์กำนันและมูลนิธิกระจกเงานะครับ
ขึ้นเต็มๆให้หน้าจอแบบนี้ช่วยกันตามหาน้องมัวครับ